ที่มีการแชร์เรื่องราวของหนุ่มนักศึกษาคนหนึ่ง
ที่เขาบอกว่าเขาลืมโทรศัพท์มือถือไว้บนรถแท็กซี่
ก็เรียกแถวรัฐพร้าวนี่แหละนะจะไปส่งแถวสายใหม่อะไรเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าพยายามตามหาคือโทรไปก็ไม่มีการรับสายอะไรพวกนี้นะครับ
ไปตามหา ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดได้หมายเลขทะเบียนรถ
ตามไปจนถึงบ้านแท็กซี่เนี่ยก็มีกรณีวิวาดกันเกิดขึ้น
แล้วได้มาจากเคสโทรศัพท์มือถือ
วันนี้เราตามจนสอบถามข้อเท็จจริงดูข้อเท็จจริงจากทั้งสองฝ่าย
เดี๋ยวท่านรอฟังนะครับว่าทั้งสองฝ่ายว่าอย่างไรกันบ้าง
เรื่องนี้ถูกนำเสนอในโลกออนไลน์นะครับ
โดยหนุ่มนักศึกษาคนหนึ่งบอกว่าวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมประมาณสามสี่โมงเย็น
หมายเลขทะเบียนมมชชสองศูนย์สองเก้ากรุงเทพมหานคร
ลองโทรเข้าเครื่องตัวเองปรากฏว่าโทรติดแต่ไม่มีคนรับสาย
ก็เลยตัดสินใจไปหาข้อมูลเกี่ยวกับรถแท็กซี่คันนี้
จนรู้ชื่อรู้ที่อยู่รู้ตัวคนขับ
เมื่อเดินทางไปถึงบ้านของโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้
เจอตัวโชเฟอร์และครอบครัวแต่ขอโทรศัพท์คืนไม่เป็นผล
โชเฟอร์แท็กซี่อ้างว่าไม่ได้เอาไป
แล้วก็อ้างว่าเป็นผู้โดยสารคนอื่นที่ขึ้นต่อแล้วหยิบไปหรือเปล่า
มีการโต้เถียงรุนแรงเกิดขึ้นจนโชเฟอร์แท็กซี่โมโหปลาสิ่งของใส่เขา
กระทั่งของที่อยู่ในกระเป๋าสะพายของโชเฟอร์แท็กซี่หล่น
เคสโทรศัพท์มือถือของตัวเอง
โชเฟอร์แท็กซี่ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่ได้ขโมยโทรศัพท์ไป
หากอยากจะตรวจสอบหรือว่าเอาเรื่องต้องมีตำรวจมาด้วย
เช่นนั้นถือว่าเป็นการบุกรุกบ้านเขา
แล้วก็มีคลิปวีดีโอที่ถ่ายไว้ขณะเข้าไปเจรจาซึ่งโชเฟอร์แท็กซี่บอกว่าถ้าคุณเอาไปเผยแพร่
จะดำเนินคดีในความผิดฐานพรบคอมพิวเตอร์นะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีข้อมูลจากทางฝั่งโชเฟอร์แท็กซี่ด้วย
แต่ท่านดูคลิปของหนุ่มคนนี้ก่อนนะฮะ ผมข้ามฟากมาเอาที่นี่เลยนะพี่ พี่ไปเอาพี่ไปเอาตำรวจมาเลย นี่เนี่ยหนูแจ้งมาแล้วไปดูใบก็ได้หรือไม่ไปคุยกันที่สอนอเพราะว่าหนูหนูแจ้งสายไหม โทรศัพท์พี่ หายตอนสามโมงแล้วทีนี้พอพอหายปุ๊บแฟนหนู
หนูก็โทรทันทีเลยเพราะว่าลุงเขาเพิ่งออกไปหนูก็โทรแล้วแล้วทีเนี้ยมันติดใช่ไหมติดประมาณ ประมาณ ไม่กี่นาทีเราปิดเครื่องไปเลย มันเห็นไง หรือเอางี้ดีกว่าลุงไปขายที่ไหนหรือเปล่าเอางี้ดีกว่า ผมขอ คือโทรศัพท์ผมเหลือแต่เคส ซึ่งทางนักศึกษาหนุ่มคนนี้เนี่ย

พยายามตามเอาคืนให้ได้เนี่ย
ก็เพราะว่าโทรศัพท์มือถือของเขามีข้อมูลสำคัญหลายอย่าง

มีความทรงจำต่างนานามีงานของเขา
มีรหัสผ่านต่างอีกเยอะแยะไปหมด
ซึ่งมันไม่สามารถประเมินมูลค่าได้
ค่ะเราก็เลยส่งนักข่าวของเราตามเรื่องนี้ให้นะคะ

ไปพบกับนายอนุวิทย์กมลสิริวัฒน์
หนุ่มนักศึกษาที่ทำโทรศัพท์มือถือหล่นไว้ในรถแท็กซี่ค่ะ

วันเกิดเหตุเรียกแท็กซี่จากซอยลาดพร้าว๑๓๐
ให้ไปส่งที่บ้านย่านสายไหม
ช่วงลงรถคาดว่าจังหวะที่ก้าวขาลงจากรถนะคะ
โทรศัพท์มือถือที่ใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกง
ด้านหน้าฝั่งซ้ายน่าจะไหลออกมาจากกระเป๋า

แต่พอรู้ตัวว่าโทรศัพท์มือถือหายไป
ก็พยายามเอาโทรศัพท์ของคนในครอบครัวโทรเข้าเบอร์ตัวเอง
ตอนแรกโทรติดนะคะแต่ไม่มีคนรับ

สิบสายเครื่องปิดเลยอ่าติดต่อไม่ได้อีกเลย
ก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิดที่ป้อมรอปภหมู่บ้าน
จนเห็นหมายเลขทะเบียนและสีของรถแท็กซี่
ก็เลยไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สอนอสายไหม
และหลังจากขอเจ้าหน้าที่ดูข้อมูลทะเบียนราช
รู้ที่อยู่ของคนขับรถแท็กซี่รายนี้
นายอนุวัฒน์ก็เดินทางไปถึงบ้านของคนขับรถแท็กซี่เลยนะ

พอไปถึงบ้านก็เจอ
แล้วก็ถามว่าลุงเอาโทรศัพท์ผมไปใช่ไหม

นิ่งเงียบไม่ตอบแล้วก็เดินเข้าบ้านไปเลยอะค่ะ
นายอนุวิทย์บอกว่าเดินตามเข้าไปในบ้านนะคะ

เพราะฝั่งแท็กซี่บอกว่าไม่ได้เอาไป
คนที่เอาไปอาจจะเป็นผู้โดยสารคนใหม่
ที่ขึ้นต่อมาอีกรายนึงหรือเปล่า
ทั้งคู่ทะเลาะกันจนต่อยกันนะคะ
แต่มันมีช่วงจังหวะที่คนขับรถแท็กซี่
หยิบของมาคว่างใส่นายอนุวิทย์
ของที่อยู่ในกระเป๋าสะพายของแท็กซี่

และหนึ่งในนั้นที่มันกระเด็นหล่น
คือเคสโทรศัพท์มือถือของเขาเอง
แล้วมีของคนอื่นด้วยนะอีกหลายอันเลย
ของเขาที่เขาใส่ซองพลาสติกเอาไว้เนี่ย นี่ไงใช่

แล้วมีเคสคนอื่นกระเด็นออกมาเต็มไปหมดไม่รู้ของใคร อืม
นายอนุวิทย์ก็เลยพูดว่านี่เคสโทรศัพท์ผม
ทางแท็กซี่ก็ตอบกลับมาว่าขออภัยนะคะ

แบบนี้ค่ะก็เลยเถียงกันไปเถียงกันมาจนต่อยกันอีกรอบอะค่ะ

ให้ออกไปไล่นายอนุวิทย์นะคะให้ออกจากบ้าน
บอกว่าถ้าไม่ออกไปจะแจ้งตำรวจฐานบุกรุก
ผมรู้ตัวทันทีภายในห้านาทีเลย

ตั้งหลายเครื่องโทรไปโทรหาเบอร์ผมอะ
โทรติดประมาณเหยียบสิบครั้งจนเขาปิดเครื่อง
มันเป็นไปได้ไหมครับว่าเขาได้ลูกค้าใหม่ทันที
ลูกค้าใหม่เอาไปแล้วแล้วปิดเครื่องไปไม่ได้ฮะ
แล้วเขาบอกว่าผู้โดยสารคนถัดไปเป็นคนเอาไปหรือเปล่า
คือว่า ถ้าคนมาเจอโทรศัพท์บนแท็กซี่เนี่ย

มันเป็นไปได้ไหมครับว่า เขาจะถอดเคสออกก่อนแล้วเอาแต่เครื่องไป
อันนี้ก็เป็นไปได้ยากไปถึงเนี่ยเขาตกใจเวลาเจอผมเลย
แล้วเขาก็เหมือนแบบว่ารีบเหมือนจะดุ่มเข้าบ้าน
ผมก็เรียกเขามาก่อนว่าเนี่ยนี่รถลุงใช่ไหม
เอาโทรศัพท์ผมไปใช่ไหมเขาเหมือนแบบจะรีบเข้าบ้านนะฮะ
ผมเดินตามตูดเขาไปเลยแล้วเหมือนเขารีบหยิบกระเป๋าหยิบกระเป๋าโยนโยน
อย่างเงี้ยแล้วเขาโยนกระเป๋าใส่ผมอะเครื่องกระเป๋าใส่ผมจะมาต่อยผมอะ
แล้วเหมือนกระเป๋าที่เขาโยนมามีเคสกับโทรศัพท์เยอะแยะเลย

เหมือนแบบว่าแฟนผมเห็นเคสเนี่ยมันกระเด็นออกมาจากกระเป๋าเขา
แล้วแฟนผมจะไปชักออกมาแล้วเขาก็รีบชักกลับไม่ให้
แล้วเขาก็แล้วแฟนผมก็ไม่ชักออกมาจนได้แล้วเขามาต่อยผม
ผมไม่รู้ว่าไปโดนอะไรบ้างว่ามันชุลมุนมีแผลตรงนี้ด้วย
นายอนุวิทย์ก็เลยตั้งข้อสังเกตนะคะว่า
ก็ควรจะรับสายคุยกันแล้วเอามาคืน
แต่นี่ไม่รับสายแถมปิดเครื่องหนีไปเลย
ส่วนการติดตามโทรศัพท์คืนนะคะหลังจากที่นายอนุวิทย์ได้เคสโทรศัพท์มาแล้ว
ก็เอาไปให้ตำรวจตรวจสอบแต่ตำรวจบอกว่าก็ต้องเอาไปตรวจหาลายนิ้วมือเองอะนะ
บอกให้คุณอนุวิทย์ไปตรวจหาเองหาลายนิ้วมือเอง
เขาก็เลยบอกก็ไม่รู้จะทำยังไงอะให้ไปหาลายนิ้วมือเองเนี่ยนะ
ก็เลยตัดสินใจโพสต์เรื่องนี้ในโลกออนไลน์นะคะ
คือมันต้องมีคู่เปรียบเทียบด้วยไงไม่ใช่ว่าจะไปตรวจที่ไหนอย่างเดียวนะ
ไปเทียบกับใครอะใช่ไหมใช่ก็ต้องให้ตำรวจเข้าไปช่วยอะใช่ไหม
ทีนี้เพื่อความเป็นธรรมกับทั้งสองฝั่งค่ะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ไปสอบถามทางฝั่งครอบครัวของโชเฟอร์แท็กซี่ที่ถูกพาดพิงนะฮะ
บ้านพักก็แน่นอนว่าอยู่ย่านซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยสามสิบสอง ไปถึงเนี่ยพบรถแท็กซี่ คันที่นายอนุวิทย์บอกว่าคันนี้แหละที่เอาโทรศัพท์เข้าไปแล้วก็ไปหามาแล้วถึงบ้าน
แล้วก็เจอโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้ด้วยนะครับแต่ว่าเขาไม่ให้สัมภาษณ์ไม่ ให้ถ่ายภาพ ไม่ให้ข้อมูลอะไรทั้งสิ้นบอกแค่ว่าหากอยากทราบความจริง ให้ไปถามฝั่งคู่กรณี ค่ะ
แล้วให้ทีมข่าวใช้วิจารณญาณในการตัดสินเอาเองว่าใครผิดใครถูก
รวมทั้งอยากฝากทีมข่าวให้นำเสนอข่าวว่า หากฝั่งคู่กรณีไม่ยอมลบคลิปออกจากโซเชียลจะไปแจ้งความเอาผิดเกี่ยวกับ
พรบคอมพิวเตอร์และแจ้งความข้อหาบุกรุกด้วย เพราะบุกรุกมาในบ้านเขา ซึ่งตามเหตุการณ์เนี่ยที่นายอนุวิทย์เจ้าของโทรศัพท์บอกเนี่ยคือเขาบอกว่าทาง ค่ะ อืม
ซี่บอกว่าคุณผู้โดยสารคนต่อไปเอาไปหรือเปล่าใช่ไหม แต่ทำไมเคสไปอยู่ที่โชเฟอร์แท็กซี่ ถูกต้องใช่ไหมทีมข่าวของเราตรวจสอบเบื้องต้นนะครับดู

อันนี้ก็ไม่รู้ก็ตำรวจก็ต้องช่วยอ่ะอืมให้ไปหาเองก็คงยากอ่ะ
เพราะนายอนุวิทย์ตอนนี้เขายังไม่ได้โทรศัพท์นะเขาได้มา แต่เคสนะอืม ครับ ใช่ อืมค่ะ